คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงพระเอกในดวงใจ
ดิฉันเชื่อนะว่าจะต้องมีชื่อของพี่ปอทฤษฎี
อยู่ในใจของแฟนหลายคนอย่างแน่นอนนะคะ
และเมื่อวันก่อนค่ะเพิ่งจะผ่านวันครบรอบการจากไปของพี่ปอ
แน่นอนว่าแม่โบแวนด้าและน้องมะลิสหวง
เขาก็ไปร่วมทำบุญเฉกเช่นทุกปีนะคะ
แต่ปีนี้พิเศษกว่าปีไหนเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

คือปกติทุกปีเขาจะมีร้องฮงร้องไห้อะไรแบบนี้
นี่แหละค่ะภาพของน้องมะลิในวันที่ไปทำบุญให้กับพ่อปอ
สีฟ้าอ่อนหน้าตายิ้มแย้มสดใสนะคะ
เห็นได้เลยว่าน้องเนี่ยตั้งใจทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อมาก
ซึ่งแม่โบเองก็ได้เล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าน้องเนี่ย
ตื่นเช้ามาวันนั้นจัดแจงเลือกเสื้อผ้าเอง

ไม่มีทีท่าร้องไห้ใดเหมือนปีก่อนเลย

ทำไมน้องถึงมีกำลังใจดีขึ้นในปีนี้มันเป็นเพราะอะไร
พี่โบก็เล่าว่าตอนนี้น้องโตขึ้นแล้ว
โตขึ้นพอที่จะเรียนรู้ความจริง
และยอมรับหลายอย่างที่เกิดขึ้นได้แล้ว

พอเขาเริ่มรู้สึก ถึงเหตุผล
เริ่มเข้าใจความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โบก็จะต้องเอาความจริงเนี่ยมาเล่าให้เขาฟัง แต่ความจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็จะค่อยพยายามพยายามเล่าให้เข
ฟังเมื่อทุกครั้งที่เขาถามนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ถามเราก็จะจะใช้ชีวิตปกติเนี่ยแหละ จะมีตอนที่ไหว้พี่ปอนะคะจุด
ธูปไหว้คุณพ่อเขาก่อน เขาก็นั่งเงียบๆแหละเราก็เลยเลยบอกเขา บอกว่าอยากจะบอกอะไรคุณพ่อบอกได้เลยนะคะ เขาก็บอกว่า เหมือนวันนี้หนูทำบุญให้พ่อ
พ่อให้พ่อรับนะให้พ่อรับไปอะไรอย่างเงี้ยขอให้พ่อมีความสุข
ทุกครั้งค่ะขอให้พ่อมีความสุขขอให้พ่อดูแลหนู น่ารักเนอะ
จากใครหลายคนจะส่งกำลังใจให้น้องมะลิลูกสาวเข้มแข็งแล้ว
ตัวแม่โบเองค่ะหลายคนก็ส่งกำลังใจให้เหมือนกัน
เพราะต้องรับหน้าที่ทั้งพ่อและแม่มาตลอดหกปี
คุณคิดดูนะหกปีมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
โบบอกว่าทำทุกอย่างเพื่อลูกและมีพี่ปอเป็นกำลังใจที่ดีมาก
ท้อเมื่อไหร่ก็นึกถึงแล้วก็พูดในใจเสมอนะคะ
โบเล่าต่อด้วยนะว่าไม่นานมานี้พี่ปอมาเข้าฝันด้วย

มีฝันบ้างแหละ แต่ในความฝันเราก็จะรู้สึกว่าเป็นความคิดถึงของเราอะแหละ เออ
พอเราคิดถึงมากเราอาจจะเก็บไปฝันหรือ

อย่างล่าสุดฝันก็จะมีฝันว่า

แล้วก็เหมือนมาถามเราว่าลูกอายุเท่าไหร่ อืม

แบบลูกโตแล้วเนอะอะไรอย่างเงี้ย ก็สักพักก็แวบหายไป อืม